เราจะไปต่อสายพูดคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในกรณีเรือล่มนี้นะครับ
ก็ช่างภาพที่อยู่บนเรือใบอีกลำหนึ่ง
ชื่อว่าคุณเอกนะครับดังนั้นเราจะคุยกับคุณเอกต่อสายกันหน่อยฮะ

คุณเอกครับช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานในช่วงเย็นกันหน่อยฮะ

ก็เมื่อวานออกจากราชาประมาณ

ตอนนั้นฝนยังไม่ตกฮะแล้วก็ออกเรือมาได้ประมาณ

คุณเอกนี่อยู่เรือลำไหนอย่างไรบ้างฮะ

ครับแล้วเล่าให้ฟังต่อฮะสภาพอากาศตอนนั้นครับ
ครับสภาพอากาศก็หลังจากฝนตกสักพักหนึ่งก็จะมีลมค่อนข้างแรงพอสมควรครับผม
แล้วก็คลื่นสูงสี่ถึงห้าเมตรเลยครับ

อยู่สภาพอากาศมันก็เกิดขึ้นเลยเหรอฮะเขาบอกแปรปรวน
ผมใช่ครับเพราะว่าตอนกลางวันนี้แดดยังออกแล้วก็ท้องฟ้ายังเป็นสีฟ้าปกติอยู่

พอช่วงประมาณตั้งแต่สี่โมงสี่โมงสี่โมงครึ่งนี่เริ่มมืดแล้วก็ครึ้มไปเลย
ทีนี้เรือใบที่ทาง คุณเอกอยู่เนี่ยนะคะ รอบๆเนี้ยมีมีเรืออื่น ๆ อยู่เยอะไหมคะ เท่าที่เรามองเห็น คุณเอก
ตอนที่ผมออกมาคือมีอยู่เยอะพอสมควรครับ

แล้วก็ตอนที่เรือออกมาเนี่ยก็คือฝนเริ่มตกเริ่มลงเม็ดแล้วก็เริ่มมองทางข้างหน้าไม่ค่อยเห็นแล้วฮะ ค่ะ อือฮึ

ก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณอะไรเลยเหรอฮะว่าจะมีแบบเหมือนพายุมีฝนฟ้าขนองลมแรงขนาดนี้ฮะ
ไม่มีครับเพราะปกติคือ มันจะมันจะตกประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วก็พอช่วงที่ฝนตกเนี่ย มันจะสภาพอากาศมันจะเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว นะครับผม ครับอ๋อ
แล้วก็อยู่แต่ว่าวันเนี้ยเอ้ยแต่ว่าสภาพอากาศเมื่อวานเนี่ย ตอนที่เรือเจอคลื่นเรือเจออะไรก็คือ ค่อนข้างหนักพอสมควร เมื่อวานฮะ

ทีนี้อย่างตอนที่คุณเอกบอกว่าพอฝนเริ่มตกลมแรงคลื่นสูงเนี่ยอย่างเรือใบของคุณเอกทำยังไงต่อคะพอเจอเหตุการณ์แบบนี้
คือของผมออกมาได้เกือบถึงเกาะเฮแล้วครับ

ก็เกือบจะถึงเกาะเฮแล้วแล้วก็พอดีมีเพื่อนที่อยู่เรือเหมือนกันทัก มาทักเฟซบุ๊กมาหาว่า เรือถึงไหนแล้วผมก็เลยแจ้งว่าเออเนี่ยเกาะเฮแล้วเขาบอกว่ามีเรือ ไดวิ่ง จมค่ะ อ่าฮะ ครับอะฮะฟีนิกซ์อ่าฮะ

เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเออเขาแจ้งมาว่ามีเรือไปวิ่งจมนะแล้วก็มีลูกค้า ลอยคออะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนั้นเหตุการณ์กลหนเลยสิครับ
ใช่ครับเพราะว่า เรือที่ผมอยู่เนี่ยมีลูกค้ามาเหมือนกัน

แล้วก็ต่างคนในบนเรือครับพนักงานเรือแล้วก็มีผมเนี่ยที่คอยดูแลลูกค้าอยู่

ก็คือไม่มีเวลาได้ไปสังเกตบริเวณโดยรอบเลยครับ

ผมถามนิดนึงครับเพราะว่ามีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเรือเนี่ยบอกว่ากรมอุตุก็เตือนว่าจะมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย
แต่ทำไมเรือถึงยังเดินเรือพานักท่องเที่ยวไปได้ฮะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าทางกรมอุตุแจ้งมา ให้ทราบวันไหนตอนไหนครับแต่ คือ บรรยากาศตั้งแต่เช้าจนถึง ช่วง สามสี่ โมงเนี่ยบรรยากาศยังดีอยู่แดดออกอยู่ครับผมครับ ครับ อืมครับ

แล้วก็อยู่มันก็มืดคึ้มแล้วก็ขึ้นลมแรงเข้ามาเลยฝนตกด้วย

คุณเอกครับผมถามอีกหน่อยตอนนี้คุณเอกอยู่เกาะเฮหรือว่าขึ้นฝั่งมาแล้วครับ
ขึ้นฝั่งครับขึ้นฝั่งตั้งแต่เมื่อวานเรือถึงฝั่งตอนทุ่มครึ่งครับ
ทุ่มครึ่ง ทีนี้ล่ะฮะถามหน่อยว่าตอนนี้ยังมีเรือที่ต้องติดค้างอยู่หรือเปล่าครับ
เพราะว่าวันนี้ทางผู้ว่าเองก็เหมือนประกาศไม่ให้เรือเดินเรือในทะเลครับ
เท่าที่ทราบมานะครับเมื่อวานเนี่ยของผมจะมีทีมงานช่างภาพอยู่ในเรือแต่ละลำเหมือนกัน
แล้วก็มีทีมงานที่ติดค้างอยู่ที่เกาะราชา ครับ
ค้างหนึ่งคืนที่เกาะราชาบนเรือแล้วก็เรือเดินทางกลับมาจากเกาะราชาตั้งแต่เช้าแล้วครับ

ขอบคุณคุณเอกนะครับเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในขณะที่อยู่ๆก็เกิดฝนตกลมแรงคลื่นสูงตั้งห้า
เมตรแต่ว่าเรือใบของคุณเอกสามารถที่จะเข้าเกาะเฮได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องติดตามสถานการณ์นี้กันต่อ
ต่อเรื่องของการค้นหาผู้สูญหายที่ยังเหลืออยู่อีกสามสิบห้าคนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ค่ะตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ
ติดตามเกาะติดภารกิจนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ถ้ำหลวงที่ภูเก็ตรวมถึงเครื่องบินของทบที่แม่ฮ่องสอนตกด้วยนะคะ
เดี๋ยวติดตามกับคุณโรสลินแล้วก็คุณสุภาษารานะคะ